แต่เรื่องต่อไปจะพาไปดูความน่ารักของคู่เบาสาวคู่นี้
ที่บอกเลยนะคะว่าคุณได้ดูแล้วเนี่ยต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอ๋อ
เขาพบรักกันที่นี่นี่เอง
อันนี้เป็นการเปิดตัวเบาสาวหรือยังไงคะคุณ

เป็นลีลาการเล่นสเก็ตหรือที่เขาฮิตกันตอนนี้

มาทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากันเป็นคู่เลย
ไม่มีใครยอมกันเลยนะโดยเฉพาะเจ้าสาวนี่สบายสั่น
มันแบบกระพือปุ๊บเลย

ชุดไทยฉันก็ขอเล่นหน่อยนิดนึงนะ
ลีลาพริ้วไหวสบายปลิวกันไปหมดเลย

แล้วก็ดูอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาก
คืออารมณ์ว่า ประมาณว่าเขาคงจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกันตรงนั้นก็เลยทำให้พบรักกันเหรอ
หรือไม่ก็อาจจะชวนกันไปเล่นนั่นแหละ

เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้
ผมเคยบอกเคยเคยเล่าให้ฟังคือจริ

สเก็ตบอร์ดเหรอคะ

ล้มไม้จิ้มฟันแทงตาหรือยังไง
ตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังคะ?

อาจจะพบรักในแวดวงเดียวกัน